เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะบริเวณถนนสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปี
อำเภอเมืองเชียงใหม่เขาเกิดอุบัติเหตุขึ้น
เป็นอุบัติเหตุตอนแรกเริ่มเลย
คือรถจักรยานยนต์เฉียวกัน

ทีนี้ตอนนั้นมันมีรถกระบะวิ่งตามหลังมาด้วยความเร็ว
ทับทั้งรถจักรยานยนต์ทับทั้งคน

มีผู้เสียชีวิตถึงสองคนเป็นเด็กสาวนะคะ
ทีนี้ญาติของเด็กสาวทั้งสองคนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
เขาก็เลยเอาคลิปนี้ไปตามหาคลิปกล้องวงจรปิด

ให้ช่วยกันตามหารถกระบะคนที่ทับรถจักรยานยนต์
และทับคนจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
นำหลักฐานกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ

คือตอนแรกรถจักรยานยนต์เฉียวชนกันก่อน
และหลังจากนั้นมีรถกระบะสีดำนะคะ

จนทำให้เด็กสาวสองคนค่ะ
ก็คือนางสาวกฎชกรลำทานสะสิทร
อายุสิบหกปีและเด็กหญิงจันจิรา
เหล่าหมู่อายุสิบสองปีเสียชีวิต
จากคลิปมันมีสองคลิปด้วยกัน
คลิปแรกเป็นช่วงของการเกิดเหตุการณ์

เป็นคลิปที่ตามรถกระบะไป
รถกระบะคันนี้คือเขาขับไปสักพักหนึ่ง

เขาไม่ได้กลับมาดูดำดูดีเหตุการณ์
ไม่ได้กลับมาดูว่ามีผู้เสียชีวิต

คือแม้จะจอดเนี่ยนะแต่ก็ไม่ได้กลับมาไง
ของผู้เสียชีวิตก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
นอกจากนี้ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพแม่ปิง
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เร่งรัดติดตามคู่กรณี
ก็คือรถกระบะมาดำเนินคดีหน่อย
พร้อมทั้งได้ร้องเรียนเพิ่มเติมมาที่เพจ
ของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมให้ช่วยด้วย
เนื่องจากญาติบอกว่าเหมือนจะถูกผลักภาระ
ให้หาหลักฐานของผู้ก่อเหตุเองก็คือกล้องวงจรปิด

กับรองผู้บังคับการตำรวจภูทรเชียงใหม่นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกปียพันธ์พัทรพงศิลปรอง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยตอนนี้

และไปขอความร่วมมือคนที่เห็นเหตุการณ์
หรือว่ารถยนต์ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
แล้วก็มีกล้องติดที่หน้ารถและบันทึกภาพเอาไว้ได้
อยากให้เอามามอบให้กับตำรวจหน่อย
และได้ให้ทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรแม่ปิง
เร่งติดตามสืบสวนหาตัวคนขับรถกระบะมาดำเนินคดี
ทางด้านของญาติก็คือนางจิตตานันเหล่าลีนะคะเป็นป้าของผู้เสียชีวิต
เปิดเผยว่าสบายใจมากขึ้นตอนนี้หลังจากที่เดินทางมาหาตำรวจ
เพราะว่าตำรวจบอกว่าจะช่วยดำเนินการสืบสวน
ติดตามคนขับรถกระบะมาดำเนินคดี
นอกจากนี้นะคะยังวิงวอนพี่น้องประชาชนที่ช่วงนั้นใช้เส้นทางนี้
และมีภาพจากกล้องที่มันติดอยู่หน้ารถ
เอามาช่วยมอบให้กับตำรวจอีกทางหนึ่งด้วย
ส่วนเรื่องของงานศพของหลานสาวทั้งสองคน
ได้มีการจัดพิธีฝังศพตามประเพณีของศาสนาคริสต์
ในช่วงของบ่ายวันนี้ค่ะ